หลายคนคงอยากจะรู้ว่าน้ำท่วมแล้วอะไรแล้ว เราจะหนาวไหมปีนี้
บอกปีนี้หนาว ปีนี้เขาบอกว่าแม่ แม่ฟันทงใช่ไหม
แม่กรุงเทพสิบเจ็ดองศานะ กรุงเทพสิบเจ็ดองศานะ ปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วแม่บอกให้ทุกคนเอาเสื้อกระหนาวออกมา
เมื่อวาน เมื่อวานสองวัน ครั้งที่แล้ว เอาออกมาทำอะไร วันหนึ่ง
แต่ปีนี้มันลานีย่าถ้าปรากฏการณ์ลานีย่าไงมันก็เย็น
มันเย็นกว่าเอลนีโญ ใช่พอเขาบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะ
ปลายเดือนตุลานะคุณผู้ชมนะ เตรียมตัวหนาวเย็นกว่าทุกปีนะ
เหมือนที่แม่บอก แล้วกรุงเทพเนี่ยหนาวสุดฟังให้ดีนะจ๊ะ
ไม่ผิดจ้ะสิบเจ็ดองศา จะเกิดได้หรือเปล่า โอ้ก็หนาวแล้ว
ไม่รู้ต้องลองดูนะ คะ ฉันไม่ เชื่อ

ยังพอเป็นไป ได้ อะ หนูถ้าเกิดยี่สิบสอง
อะไรอย่างเงี้ยเชื่อ แต่ปีที่ผ่านมา สิบเก้า มีนะ มีนะแม่ สิบเก้า มีนะ มีนะ
แต่ถ้าจะหนาวแล้วก็อย่าท่วมนะ ก็ไม่รู้ว่าว่าปลายเดือนตุลาน้ำจะไปหรือเปล่า
ยังใช่ แต่ว่าปลายตุลาเนี่ยเข้าหนาวแน่นอน และหนาวกว่าทุกปี
เหมือนที่แม่บอก เอาละ เอา ปีแล้วแม่ก็พูดอย่างนี้แหละ บอกว่า
ให้ฉันบอกเอาเสื้อผ้ามาเตรียมเลยเอาชุดอะไรขนเฟอร์มาใส่เลย
สองวันจะไปเลย สองวันไปเลย แล้วแล้วแม่รู้ไหมว่ากรมอุตุหรือว่าอะไรในข่าว
บอกว่าเตรียมซักเสื้อกันหนาว ฉันเลยบอกว่าซักแล้วเอามาเก็บหรือเปล่าวะ
ซักแล้วเก็บไหม หนูก็อยากหนาวไง แต่เขาบอกว่านี่ แล้วเธออยากหนาวไหมล่ะ
รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ รายงานเลยว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แน่นอนประเทศจีนเขาหนาวอยู่แล้ว ขึ้นชื่อเรื่องหนาวแล้วเขาบอกว่าเริ่มหนาว อยู่แล้ว
เคลื่อนตัวยงมาประเทศไทย คาดว่าจะทำให้บางพื้นที่เริ่มมีอากาศเย็น
โดยลักษณะภูมิอากาศจะมีฝนตกลงมาก่อนเหมือนที่แม่ พูดอะ ฝนตก ก่อนว่า มันเป็นลานีญาอยู่แล้ว
เอาง่ายลานีย่าคืออะไรมันเก็บความร้อนตอนนี้โอเคละขั้วโลกเหนือเนี่ยมันละลาย
เราเคยเล่าให้คุณฟังว่านักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกเนี่ยเขายังช็อกเลย
คือจากที่เราเคยคิดว่ามันน่าจะอยู่สักยี่สิบปีสามสิบปีปรากฏว่าปีเดียวเนี่ยมันสามารถอะไรพุทธ
ของโลกของเราถูกต้องไหมดึงขึ้นไปปุ๊บฝนมันก็เลยเยอะเราก็เลยไม่เคยเจอปรากฏการณ์ว่าฝนมันตกขนาดนี้
อันนั้นแหละคือเอาอธิบายง่ายไม่รู้ถูกหรือผิดแต่ก็คืออันนี้เท่าที่ตัวเองศึกษามา
สิ่งที่แม่พูดวิเคราะห์มีส่วนจริง
เพราะเขาบอกว่าเพราะว่าทำไมอากาศถึงหนาวเย็นคุณผู้ชมฟังเลย
เพราะว่ามันมีฝนตก แล้วประชาชนทางสองภาคที่จะได้สัมผัสความหนาวเย็นก่อนเลยคือ อืม
เหนือ อีสาน เออภาคเหนือและอีสานถูกต้อง ถูก ต้องแม่อธิบายได้ถูกต้องเลยสามส่วนสี่ถูกน้ำเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเรา ก็ใกล้ จีนน่ะ
จะสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้
นะแล้วปีนี้คาดว่าประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวปลายเดือนตุลา
คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดกว่าทุกปีนะปีที่แล้วว่าหนาว๒วันปีนี้จะหนาวกว่าแต่จะอยู่กี่วันไม่รู้ล่ะ
แต่เขาบอกยาวนานกว่านี่ไง เขาบอกว่าจะหนาวถึงมกราเลย ฮะ
เอางี้เมื่อก่อนฉันไปหนองคายบึงการช่วงหน้าหนาวอะนะ

ก่อนหน้านั้นยังไม่เจริญพอคุณแม่ค่อยเปิด ปุ๊บโหคนทำร้านกาแฟ อืม ใช่

แล้วสวยแล้วกลางน้ำอะมีหินมี
สดือแม่น้ำโขงที่เขาบอกลึกที่สุดของแม่น้ำโขง

แบบว่าเอาพระอุปคุฎไปไว้ตรงนั้น

หนาวแล้วไหมตรงนี้มันหนาวยังไงล่ะคะเต็มตัวแล้วเนี่ย
ก็น่าอีสานหนาวอยู่แล้วเหนือหนาวอยู่แล้ว
เหนืออีสานจะได้สัมผัสความหนาวเย็นก่อน
แล้วปีนี้ความหนาวเย็นจะยาวถึงเดือนกุมภา
เฮ้ยนาน ไปไหม กรม อุตุว่าอย่างนั้น

เอาน้ำก่อนดีกว่าเอาน้ำให้มาหมด

ถ้าเกิดเมื่อก่อนก่อนอุณหภูมิปกติเนี่ย
ก่อนที่จะออกพรรษาจะเริ่มหนาวแล้วใช่ไหมแม่
แบบดูตุลาเนี่ยจะหนาวแล้วแต่เดี๋ยวนี้คือ มาแล้ว

เนาะเองจี้ไปเอาเสื้อผ้าออกมาตากเลยนะ
เนี่ยเนี่ยแม่จะบอกแม่พูดเหมือนกรมอุตุเลยเตรียม

ไม่แต่แม่ตอบได้เป๊ะไงตามคำ

ปีห้าสี่ปีที่น้ำท่วมมันก็ไม่ได้หนาว
ที่คนคิดว่าอู้ปีนี้น้ำเยอะน้ำเยอะแล้วจ้ะ

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา